ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาจำคุก
นายแพทย์สุรพงศ์สืบวงลีอดีตรัฐมนตรี
ฐานความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่
หลังแก้ไขสัมปทานไทยคม
โดยเจ้าหน้าที่กรมราชธรรมก็ได้ควบคุมตัว
นายแพทย์สุรพงศ์ไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
โดยสารเห็นว่าเหตุผลที่ขอแก้ไขสัญญา

ไม่มีการศึกษาถึงผลประโยชน์ที่ประเทศ

ซึ่งถือเป็นสมบัติของชาติและประชาชน
มีเพียงแต่เหตุผลของบริษัทชินคอป
ที่มีนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี

โดยการแก้ไขสัญญาสัมปทานไทยคม
ที่ลดสัดส่วนการถือหุ้นจากร้อยละ ห้าสิบเอ็ด
เป็นร้อยละสี่สิบโดยไม่ผ่านการเห็นชอบ

ผู้รับสัมปทาน และก็มีผลกระทบ
ต่อความเชื่อมั่นและความมั่นคงในการกำกับดูแล
การประกอบกิจการโทรคมนาคมของรัฐ

พึ่งเกียรติภัยโรธอดีตผู้อำนวยการสำนักงานอวกาศแห่งชาติ
จำเลยร่วมในคดีสารได้พิพากษาให้จำคุกหนึ่งปี
ปรับอีก สองหมื่น บาท แต่เห็นว่าจำเลยทั้งสอง
เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาจึงให้รอลงอาญา ห้า ปี
โดยคดีนี้ก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการของสารดีกา
แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
ภายหลังจากที่คณะกรรมการป้องกันและปรับปรามการทุจริตแห่งชาติ
มีมติ หก ต่อ สอง ว่านายแพทย์สุรพงศ์
กระทำการโดยมิชอบทำให้มีมูลความผิดทางอาญา
ฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
ตามประมวลกฎหมายอาญาครับ